เศรษฐีป้ายแดงกับใบตองวันนี้มาตามหาร้านตามสั่งไฟลุกค่ะ
ร้านนี้บอกเลยว่าเป็นร้านเด็ดร้านดังย่านพุทธมนตร
เป็นแค่ร้านอาหารตามสั่งแต่ไม่ธรรมดา
เพราะว่าร้านนี้มีเป็นร้อยเมนู
ส่งต่อจากรุ่นแม่มาสู่รุ่นลูก
รายได้ย้ำเลยนะวันละเป็นหมื่น
อะไรคือเคล็ดลับความสำเร็จของร้านนี้ตามไปข้างในเลยจ้า
ป้าต้อยตามสั่งพุทธมนตรสายหนึ่ง
ร้านตามสั่งราคาประหยัด
แต่รสชาติเนี่ยระดับพัฒนาคารนะครับ
บรรยากาศริมถนนหลังคาสังกษี
มีโต๊ะให้บริการ หกถึงแปด โต๊ะเท่านั้น
เมนูเด็ดก็คือกุ้งคั่วพริกเกลือ
ต้มยำรวมมิตรหมึกผัดกระเทียม
ที่เห็นจานใหญ่แบบนี้เนี่ยราคาเริ่มต้นเพียงเจ็ดสิบบาทเท่านั้น
แต่ถ้าเป็นเมนูกับข้าวจานใหญ่แบบนี้
ก็ร้อยสามสิบบาทเท่านั้นเองล่ะครับ
โอ้โห ราคาประหยัดแบบนี้
เป็นที่มาของร้านป้าต้อยตามสั่ง
ที่ทำให้คนแน่นและยอดขายปัง
เอาเป็นว่าตามน้องใบตอง
ไปทำความรู้จักกับเจ้าของร้านกันเลยครับ

เดินตามกลิ่นเดินจามเข้ามาเลย

จานนี้เท่าไหร่

จะบอกว่ามันจานใหญ่ให้เยอะแล้วคุ้มจุกจริงนะ

กุ้งทอดใช้วันหนึ่งเยอะแค่ไหน

และแอบเห็นมุมนั้น กระเทียมเจียวเหรอแม่ ค่ะ ใช่ค่ะกระเทียมเจียวค่ะ
ใช้เยอะขนาดไหน สองถึงสามหม้อค่ะ
ร้านแม่ที่เป็นตัวที่จะเอาไว้แบบผสมทุกอย่าง อ่าใช่
ซอสอันนั้นคือเป็นสูตรที่คิดเองเหรอคะแม่?

เพราะว่าลูกค้าเยอะจะมานั่งปรุงทีละ
กระทะต่อกระทะมันก็จะช้า เราก็ต้อง ปรุงขึ้นมาอย่างนี้ เข้าใจแล้ว

ซอสที่แม่ปรุงไว้ใส่อะไรลงไปในนั้นบ้างคะ
ก็มีน้ำมันหอย มีซอสปรุงรส
แล้วก็มีน้ำตาลทรายพริกไทย

หนูไม่มากินอย่างเดียวหนูขอบุกเข้าไปในครัว
วันนี้ขอสองเมนูเด็ดเป็นอะไรคะแม่
เป็นข้าวผัดสเปนค่ะ แล้วก็กุ้งคั่วพริกเกลือค่ะ
เมนูเด็ดนะคะเดี๋ยวขอบุกไปเลยนะ
แหมขอบุกเข้าครัว
เคล็ดลับการผัดถึงสองเมนูกันเลย
ส่วนวัตถุดิบจะมีอะไรบ้างตามน้องใบตองไปกันเลยครับ
เดี๋ยวเราจะทำกุ้งคั่วพริกเกลือเริ่มเลยค่ะ
เฮียไม่พูดพร่ำทำเพลงใส่น้ำมันแล้ว
ใส่อะไรคะไฟลุก ค่ะ

มะกรูดโอเคอะปรุงรสค่ะ อันนี้คืออะไรเฮีย

เหตุการณ์เกิดขึ้นไวมากทุกคนต้องดูเร็วๆ เดี๋ยวน้องจะ

มันฉุนไปค่ะ อ่าเสร็จแล้วค่ะ
เมนูแรกอีกหนึ่งเมนูข้าวผัดสเปน ข้าวผัดสเปนก็คือ เบ จ้าใส่
มันก่อนค่ะ มีหอมใหญ่มะเขือเทศแล้วก็พริก
หยวกจ้ะ มีครบค่ะ อ่าไฟลุกอีกแล้วค่ะ แล้วก็ตามด้วยผงกะ
อ๋อเมนูนี้ต้องใส่ผงกะหรี่เพราะว่า สีมันจะเป็นแบบเหลืองๆเนาะ อ่านี่ คือซอสสูตรเมื่อกี้ที่แม่ต้อยบอกไปหมึกกุ้ง ที่จะใส่ลงไปในข้าวผัดนะคะเดือดมากตอนนี้อะข้าว ลงไป จ้ะ จ้ะ น้ำ จ้ะ แล้วก็ลง ข้าว
สังเกตว่าที่นี่คือใช้ไฟแรงตลอดเลยนะคะ
เสร็จแล้ว นี่คือกุ้งคั่วพริกเกลือและอันนี้ก็คือข้าวผัดสเปนนะคะ
ว้าว

เดี๋ยวเราไปรอชิมกันดีกว่าจ้า

จากนั้นก็ใส่เห็ดข่าตะไคร้มะกรูด

ตามด้วยน้ำปลาอีก

พริก กุ้งกับปลาหมึกนะคะรูปหล่อ

โอ้โห ชามโตจุกแบบนี้

และอีกหนึ่งเมนูเด็ดของร้านนั่นก็คือ

เริ่มจากการตั้งกระทะให้ร้อน

ตามด้วยพริกกระเทียมกระชาย

เติมด้วยซอสปรุงรสสูตรของทางร้าน

ตามด้วยน้ำซุปใบมะกรูด
ใบกะเพราผัดให้เข้ากัน

แค่นี้เราก็จะได้เมนูสปาเกตตี้ผัดชาแล้วล่ะครับ
ต่อไปเราก็ให้น้องใบตอง
ชิมรสชาติเมนูตามสั่งของร้านป้าต้อยตามสั่ง
พุทธมนตรสายหนึ่งกันเลยครับ
มาแล้วจ้าได้เวลาชิมแล้วค่ะ

ข้าวผัดสเปนค่ะ เจ็ดสิบบาท เจ็ดสิบบาท

ต่อด้วย สปาเกตตี้ผัดฉ่าทะเลค่ะ

เทียม เดี๋ยวเริ่มชิมเลย ร้อยสามสิบ

ก็เลยเออคิดว่าจานนี้มันน่าจะแปลกกว่าคน
อื่นเขาอะไรประมาณเนี้ยเราก็เลยเอามาผัดดูว่าเออ
ใช้เครื่องทะเลผัดด้วยผงกะหรี่แล้วมันจะออกอ่ารสชาติจะเป็นไง
พอเราชิมมันก็โอเคแล้วเราก็ตั้งชื่อให้มันแปลก
ตอนนั้นมันมีน่าจะมีบอลโลกด้วยเปล่า เออเราก็เลยไม่ อ๋อ
เป็นเมนูที่คิดขึ้นมาเองทุกคน มันจะมีกลิ่นผงกะหรี่ ค่ะ
แต่ว่าไม่ได้แรงนะทุกคนมันจะแบบแค่รู้สึกมีกลิ่นหอมๆนิดๆ
อร่อยอะอันนี้คือผัดแบบไม่แฉะนะคะทุกคน
เด็กทานได้นะแม่เนาะ โอ เค ต้มยำจ้ะ ใช่ค่ะ เด็กทาน ได้ค่ะ
เปรี้ยว เค็มหวานละมุน นวลๆด้วยแบบเหมือนเหมือนนมใช่ไหมแม่
แต่ว่ารสจัดต้มยำน้ำข้นที่ถูกต้องคือแบบนี้
นี่สปาเกตตี้ผัดฉ่าเนาะแม่เนาะ ใช่ค่ะ
คือกล่องต้องใหญ่ขนาดไหนแม่ตอนนี้คือล้นกล่องแล้ว

มันจะมีกระชายใช่ไหมแม่ ความหอมของกระชาย ใช่ค่ะ
เส้นสปาเกตตี้คือสุกกำลังดีมาก
ถ้าเกิดว่าสุกกว่านี้มันจะเละ
มาเมนูนี้เด็กๆทำได้ละไม่เผ็ด

มันจะรสแบบนุ่มๆนะจะมีกลิ่นเหล้าจีนออกมาหน่อยๆ อ๋อ
ไม่เค็มโดดไม่หวานโดดมันคือกลมกลมกล่อม
อิ่มอร่อยกับเมนูเด็ดของร้านป้าต้อยตามสั่งพุทธมนตรสายหนึ่งกันแล้ว
ต่อไปเราเปิดเส้นทางชีวิตของป้าต้อยกว่าจะขายดีคนแน่นร้านแบบนี้
อดีตเริ่มต้นด้วยการเปิดร้านบะหมี่แต่ขายไม่ดีเลยผันตัวมาเปิดร้านตามสั่ง
ทั้งที่ตัวเองทำกับข้าวไม่เก่งแล้วอะไรทำให้ร้านป้าต้อยโด่งดังจนมีวันนี้ได้ล่ะครับ
ก่อนหน้านี้หนูรู้มาว่าแม่ไม่ได้เป็นคนทำกับข้าวเป็นตั้งแต่แรก

แล้วเมื่อก่อนเนี้ยร้านก็ไม่ได้อยู่ตรงนี้ด้วย

อ่าก็คือขายตามสั่งแต่ว่าทำอาหารตามสั่งก็ไม่เป็น

หรอแม่ไม่เป็นขนาดไหนคือ

จับกระทะก็ยังไม่ถนัดอะไรอย่างเงี้ย

ค่ะ แชร์ก็ มี มี ค่ะข้าว แฉะ ข้าว ไหม้

คือช่วงแรกที่เปิดหกเดือนแรกก็คือพยายามปรับปรุงมาเรื่อยๆใช่ไหม
สั่งบางเมนูคือโทรไปถามเพื่อน

เข้าใจว่าต้มยำอะมันจะต้องเป็นน้ำเราก็ไปทำเป็นน้ำแบบให้มันขลุกขลิก

เขาก็บอกว่าไม่ใช่ป้ามันแห้งๆเราก็บอกอะไม่เป็นไรเดี๋ยวพรุ่งนี้มาใหม่นะ

เฮ้ยเธอข้าวผัดต้มยำเขาทำ ยังไง ค่ะ
เพื่อนเขาก็บอกอ๋อทุกอย่างเขาต้องไปผัด

แต่เราบอกเขาก่อนนะว่าเราเอาไปทำเหมือนแบบเป็นน้ำต้มยำ
แล้วขึ้นไปให้ลูกค้าลูกค้าบอกว่าไม่ใช่
เขาก็บอกไงว่าเออเค็มไปนะเผ็ดไปนะไม่ อร่อยนะเออ

เราก็ยิ้มแล้วก็บอกขอโทษนะคะเดี๋ยวจะพยายามทำให้ดีขึ้นนะคะ
มันมีจุดเปลี่ยนจุดหนึ่งที่อยู่ดีๆทำให้ร้านเป็นที่รู้จักมากขึ้น
ตรงนั้นต่างชาติเยอะก็เรามีความรู้สึกว่า
ข้าวผัดอเมริกันมันก็มีที่มาของมันอยู่แล้วใช่ไหม
เราก็เลยมาเอาไอ้จานนี้ดีกว่าเป็นข้าวผัดอ่าข้าวผัดสเปน
จนถึงขั้นว่ามีคนทำข่าวไปออก

ก็เลยกลายมาเป็นเหมือนเมนูแบบประจำร้าน
จากยอดขายที่ขายได้วันละหลักพันอะหนึ่งพันบาทอะไรอย่างเงี้ย
ยับขึ้นมาเลยหลังจากที่มีคนเอาไปออกข่าว

มันก็ขึ้นมาเรื่อยๆจนถึงหลักหมื่นนะคะ

เราต้องหาเงินส่งเสียลูกเรียน

แล้วก็เลยมีลูกชายของคุณแม่
มาช่วยสานต่อกิจการมาช่วยดูแลร้าน
ตอนนั้นน่ะเฮียปังอายุเท่าไหร่แม่

เด็กผู้ชายดื้อดื้อขนาดที่แบบแม่เคยเสียน้ำตาไหม
ก็มีอยู่วันหนึ่งอยู่ๆโรงเรียนก็โทรมา
คุณแม่มาโรงเรียนหน่อยถามมีอะไร

ลูกชายเขาดูดบุหรี่อะไรประมาณเนี้ย

เดินเข้าประตูโรงเรียนแม่ก็เดินร้องไห้ไปก่อน

ดูแม่มึงร้องไห้จากหน้าประตูมาแล้ว
แม่เล่าวีรกรรมของลูกชายแล้ว
เดี๋ยวเชิญเฮียปังมาคุยด้วยดีกว่านะคะ

เฮียปังเสร็จยังมาคุยด้วยหน่อย

แต่ว่าเห็นแม่ร้องไห้แล้วรู้สึกไง?

เฮียด้วยความเป็นลูกชายคนโตก็รู้เนาะ
ว่าแม่ต้องทำงานเลี้ยงดูเราสี่คน ส่งเสียเราเฮียตัดสินใจว่าจะไม่เรียนต่อเหรอ?
ครับเดี๋ยวแม่เหนื่อยครับก็เลยให้น้องเรียนดีกว่า หรอ
คุณแม่ตอนที่เอียตัดสินใจว่าไม่เอาไม่เล่นต่อละให้น้อง
แม่จำตอนนั้นได้ไหม ค่ะเราก็บอกว่าเธอต้องเรียนนะ
เราก็บังคับให้เขาเรียนเขาบอกไหวไหว อะทีนี้พอเฮียตัดสินใจไม่
ไม่เรียนต่อแล้วก็มาช่วยแม่อย่างเต็มตัวแปลว่าเฮียชอบทำอาหารนะ
หรือว่าไม่ฉันก็ทำ ก็เลยกลายเป็นว่าร้านเราเนี่ยมีเมนูเยอะ ไฟบังคับทำไม่ทันนะครับ
มากขึ้นเรื่อย อ่า แต่ตอนนี้ไม่ได้ทำเยอะนะ บังคับลูกค้ากิน
เป็นแบบพ่อครัวคนเดียวเหรอ ด้วยฝีมือและความขยันของแม่
ต้อยพร้อมกับเฮียปังลูกชายก็เลยทำให้ป้าต้อยตามสั่ง
พุทธมนตรสายหนึ่งกลายเป็นร้านชื่อดังย่านนี้ที่ใครหลายหลายคน
ต้องแวะมาชิมแต่กว่าจะโด่งดังได้ขนาดนี้เนี่ยครับ
ที่ดินแห่งนี้ก็เคยทำมาค้าขายไม่ขึ้น
ใครมาเปิดอะไรก็ไม่ประสบความสำเร็จ
เพราะชาวบ้านต่างทักว่าเคยมีคนมาผูกคอตายที่นี่

แต่เขาก็เปลี่ยนหลายเจ้าคืออยู่ตรงนั้นไม่ได้
ก็ไม่เข้าใจนะเขาก็ขายกันไม่ได้อะ

อยู่ตรงนี้ไม่กลัวเหรอมีคนผูกคอตายนะ

แล้วแม่มีวิธีการแก้หรืออะไรไหมอะ

แล้วเขาก็บอกว่าแปะลงสีนะต้องไหว้ด้วยน้ำชานะ

เหรอแล้วก็ไม่ได้มีเหตุการณ์อะไรอย่างที่เขาบอก

เอาถามแม่แม่อีกนิดนึงลูกชายแม่เก่งไหม

ขอบคุณแม่นะครับที่ให้รากฐานมาในการทำดำรงชีวิตทุกวันนี้ขอบคุณค่ะ

รูปหล่อทำไม่ถนัดอะ

สุดท้ายเลยแม่อะไรคือเคล็ดลับที่ทำให้ร้านประสบความสำเร็จ